ส่วนวันเด็กแห่งชาตินะครับเรามีเรื่องราวดีของเด็กคนหนึ่งครับ
ที่วันนี้หลายคนออกไปเที่ยวกันแต่น้องคนนี้ต้องทำงานนะครับ
เป็นนักมวยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยนะครับ
ซึ่งล่าสุดปีก่อนคุณแม่ของเขาก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านม
ติดตามนะครับได้จากรายงานคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ในบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติมาดูเรื่องราวของเด็กดีท่านหนึ่งนะครับ
เป็นนักชกภูทรยอดกระตันยูชื่อว่าเหนือเพชร
บ้านเจริญสุขเจนวิทย์ก่อสร้างต่อยมวยแล้วก็นำเงินเนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัว
คุณพ่อผู้ที่เป็นเสาหลักของบ้านเกิดอุบัติเหตุเมื่อแปดปีที่แล้ว
เป็นอมภาษณ์ท่อนล่างสุดท้ายนี่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
ส่วนคุณแม่เองก็เพิ่งเสียชีวิตไปจากโรคมะเร็งร้าย
พ่อเกิดอุบัติเหตุครับ
พิการครับแล้วก็แม่เป็นมะเร็งเต้านม

รู้สึกน้อยใจไหมที่แบบเราแบบบางทีก็ไม่ได้เหมือนครอบครัว อื่น
ก็เหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องสู้ครับ เพื่ออนาคตของเรา
คือติดตามเด็กคนนี้มาตลอดอยู่แล้วว่า
เป็นมวยที่ค่อนข้างที่มีฝีมือดี
พอรู้ว่าญาติเข้ามาติดต่อก็เลยกลับเข้าไปดูที่บ้าน
ปรากฏว่าตอนที่ไปดูเนี่ยก็มีความหดหูใจนิดนึง
ก็คือในบ้านเขาเนี่ยแม่เขานอนป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ณตอนนั้นนะครับเมื่อเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็พ่อเป็นอำมพลึกอมภาษณ์คือเดินไม่ได้
นอนคู่กันอยู่ที่บ้านโดยมีลูกชายคือน้องเหนือเพชรเนี่ย
เป็นคนต่อยมวยเลี้ยงครอบครัว
ที่หลังจากไปดูแล้วก็คือคิดถึงอนาคตของชาติ
ก็คืออนาคตของของเด็กเนี่ยว่าถ้าเราไม่เข้าไปสนับสนุนและดูแลเนี่ย
เด็กมันจะไปยังไง ก็เลยได้ขอ หัวหน้าค่ายเก่า

แต่ก่อนใช้เหนือเพชรศิษย์ป๋าพิมพ์มา มามามามาอยู่ที่ค่าย
ค่าตอบแทนที่แลกมากับหยาดเหงื่อแล้วก็หยดเลือดไม่ได้มากมายเลยนะครับ
แล้วก็เงินส่วนนี้ก็ไม่ได้ถูกนำเอาไปใช้ในทางที่ฟุ่มเฟือยเหมือนเด็กทั่วไป
แต่ว่านักสู้พันข้าวเหนียววัย สิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์
เลือกที่จะนำเงินเพียงน้อยนิดเนี่ยมาทดแทนพระคุณพ่อบังเกิดเกล้าในวันที่ท่านยังมีลมหายใจครับ
นี่คือเยาวชนต้นแบบตัวอย่างของความดี เหนือเพชรบ้านเจริญสุขเจนวิทย์ก่อสร้างณัฐชัยเลาหบุตร
ถ่ายภาพผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ
ชื่นชมเด็กดีในวันเด็กแห่งชาตินะครับอย่าเที่ยวกันจนลืมความสำคัญของคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับ
สนุกวันนี้วันต่อไปก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะครับส่วน